ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่อยู่ตึกแถวแถวตลาดยิ่งเจริญ
ก็คงต้องฉลองปีใหม่อย่างกร่อยกันหน่อย
เพราะว่ามีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะครับช่วงสายสายวันนี้นะครับ
กันศาสตร์ของตึกแถวเนี่ยพังถล่มลงมา

ใช่เป็นตึกแถวสี่คูหาสี่ชั้นนะครับ
เขาก็เปิดเป็นร้านขายของหลายอย่างค่ะนะเนี่ยฮะโครมลงมาอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นตอนที่เขาดึงแล้วนะไม่ใช่ว่าตอนถล่มลงมานะครับ
พอทราบเหตุนะครับทางตำรวจสนบางเขนเจ้าของพื้นที่
แล้วก็ทาง เขตบางเขนด้วยนะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นตึกแถวริมถนนพะหนโยธินบริเวณปากซอยถนนผลโยธิน
ใกล้กับตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่นะฮะเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นสี่คูหา
ก็เปิดเป็นร้านขายยาร้านขายเครื่องแบบนักเรียนร้านเบเกอรี่ด้วยนะครับ
หลังคากันศาสตร์ที่เป็นอลูมิเนียมเชื่อมต่อกันทั้งสี่คูหาเลยนะครับ
ถล่มลงมาแล้วก็มาพังถล่มอยู่แถวทางเท้านะทับทางเท้าอยู่
โชคดีที่ช่วงเกิดเหตุไม่มีคนเดิน อืมโชคดีมาก
ถ้ามีคนเดินพลุกพลาดอยู่นี่โอ้โห ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายนะครับ
ส่วนตัวอาคารก็ไม่ได้เสียหายนะฮะพังแต่กันศาสตร์นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้กั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุเอาไว้แล้วนะครับ
นางนวลจันทร์ชัยพรธนรัฐอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะ บอกถึงนาทีระทึกบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังยืนเรียงขนมเปี๊ยะอยู่ในร้าน แล้วก็ได้ยินเสียงดังแปลก
พอมองไปตามเสียงก็ถึงกับตกใจรีบวิ่งเข้าไปด้านในบ้านเลยนะ
เพราะว่ากันศาสตร์หน้าร้านพังถล่มลงมาปิดหน้าร้านหมดเลย
ตัวเธอก็ติดอยู่ข้างใน ตอนนั้นคิดในใจว่าสงสัยไม่รอดแน่
คิดว่าเดี๋ยวอาคารจะต้องพังถล่มลงมาด้วยแน่ แต่โชคดีมากที่เหตุการณ์มันหยุดอยู่แค่นั้น ค่ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรพอได้สติก็เลยหาทางออกมาด้านนอกนะครับ
ส่วนสาเหตุเธอคาดว่าสงสัยจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการตอกเสาเข็มก่อสร้างรถไฟฟ้า
คือย่านนั้นเขาสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่หมอชิดสะพานใหม่คูคต
อันนี้ทางผู้เสียหายเขาคาดการณ์เองนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการตอกเสาเข็มกันเนี่ยที่ตึกของเธอเนี่ยรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน

ได้ยินเสียงเปี้ยเราก็แหงนมองมาบ้านร้านขาย ตึกแถวสี่ห้องตรงเนี้ย
เรามองมามันก็เริ่มค่อยๆเริ่มถล่มลงมาเราก็วิ่งหนีเข้าบ้านไปจนสุด
มันก็ค่อยๆพังลงมาจนเราออกจากบ้านไม่ได้ ติดอยู่ในบ้าน เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ตกใจมากเลยไม่นึกเลยว่ามันจะพังขนาดนี้แต่เราเดาว่าต้องเป็นรถไฟฟ้า
เพราะว่าทำให้บ้านเรากระเทือนมากเลย มันกระเทือนสะสมมาเป็นปีๆแล้วอะ
ใช่ไหมเวลาเขาตอกอะ ใช่ใช่ใช่ ตอกเสาทีกระเทือนมาก
แล้วก็ให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในอาคารทั้งสี่คูหาย้ายออกไปพักอาศัยที่อื่นก่อน
ตอนนี้ได้ประสานไปยังการไฟฟ้าให้มาตัดไฟในอาคารที่เกิดเหตุทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยเพื่อรอการรื้อถอนกันศาสตร์ทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่า น่าจะเป็นการเสื่อมสภาพตามเวลามากกว่า ค่ะ
เนื่องจากกันศาสตร์ของอาคารทั้งสี่คูหาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยใช้งานมาแล้วนะสี่สิบปี สี่สิบ
ปีแล้วนะครับก็เลยอาจหมดสภาพการใช้งานแล้วก็ขาดการซ่อมบำรุงด้วย
ก็เลยพังถล่มลงมาแต่ทางเขตบอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ